คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องดูความคืบหน้าค่ะ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้รีสอร์ทหรูที่เราเล่าไปเมื่อวาน
คือวันนี้ต้องตามต่อเพราะว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการความปลอดภัย
ของโรงแรมหรูระดับหกดาวขนาดเนี้ย
ค่าเข้าพักเนี่ยคืนหนึ่งห้าแสนเป็นล้านยังถึงเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะตรวจสอบดูหน่อยค่ะนี่คือรีสอร์ทหรูโซเนวา
เกาะกูดจังหวัดตราดค่ะเกิดเหตุไฟไหม้นะคะ
นี่คือโรงแรมระดับหกดาวเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันอาทิตย์
หก มีนาคม ห้องพักโซนวิลล่า หกสิบสาม เสียหายทั้งหลังเลยค่ะ
มีนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้ผู้ที่ได้เข้าพักออกมาโพสต์การหนีเอาตัวรอดครับ
บนโลกโซเชียล หมอโอค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิราพร
อรุณากูลกุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นโรงพยาบาลรามาธิบดี
เป็นเจ้าของเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านนะคะครับหมอโอโพสต์เอาไว้ว่า
หมอโอกับครอบครัวต้องเอาชีวิตรอดหนีตายจากเหตุการณ์ไฟไหม้
แล้วมีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่มีสัญญาณเตือนภัย
ทำไมไม่มีสปริงเกอร์พ่นน้ำจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ร่างกายเป็นแผลเพราะว่าต้องปีนหลังคาหนีไฟกันนะคะ
ครับ นี่นะคะต้องปีนกันแบบนี้ กลางดึกที่ผ่านมา
รวมถึงร้านอาหารและกิจกรรมทั้งหมดไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้
เพราะว่ามันไฟไหม้คือห้องพักหลังเดียวนะคะแต่มันหลังใหญ่มาก

แล้วก็ชี้แจงบอกว่าเรามีทีมดับเพลิงที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
รวมทั้งมีทีมที่พร้อมในการปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบ
ล่าสุดนะคะเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านของหมอโอก็มีความเคลื่อนไหว
ระบุว่าก่อนเข้าพักโรงแรมนี้มีการสอบถามผู้บริหารถึงพื้นที่ส่วนกลาง

ถามว่ามีเครื่องตรวจจับควันหรือไม่ อืม
ผู้บริหารยอมรับว่าไม่มีค่ะ
แต่จะติดตั้งเพิ่มเติมให้
ด้วยเหตุนี้โรงแรมสามารถบอกว่า
ได้พบปัญหาที่จุดนี้น่าจะดีกว่าออกแถลงการ
ที่ทำให้คนเข้าใจว่าเราไปกล่าวหาโรงแรม
คือคุณหมอยืนยันว่ามันไม่มีเครื่องตรวจจับควันไฟ
คุณหมอยืนยันว่าถามแล้วด้วย ถามผู้บริหารแล้วด้วย
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดนะคะว่า
สาเหตุเพลิงไหม้เกิดจากอะไรและมาตรการด้านความปลอดภัย
ที่พักแห่งนี้เป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
พลตำรวจรีปกรณ์มณีปกรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด
บอกว่าก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตอนนี้ก็ต้องรอรายละเอียด
จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางที่กำลังจะเข้าไปเก็บรายละเอียด
ทั้งพยานวัตถุต่างเนี่ยนะคะต้องไปตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ถึงจะสามารถสรุปหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ได้ ส่วนการก่อสร้างอาคารนะคะ ครับ
กรณ์ป้องกันภัยครบถ้วนหรือไม่อยู่ระหว่างตรวจสอบของทางโยธาธิการ
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดตราดบอกว่า

วงเงิน เก้าร้อยสอง ล้านบาท

คอปภได้รับหนังสือกรมธรรม์แล้ว
อยู่ระหว่างตรวจสอบประสานงานกับตำรวจสพเกาะกูด
เพื่อหาข้อเท็จจริงสาเหตุของการเกิดอัคคีภัย
เพื่อจะทำเรื่องชดเชยค่าเสียหายนะคะ
เขาบอกเบื้องต้นสี่ห้าหลังที่ถูกเพลิงไหม้วอดไป

ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่ามันมีทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว
ที่เข้าพักห้องที่เกิดไฟไหม้
เขามีทรัพย์สินที่มีค่าทางจิตใจ
มือถือที่มีรูปมีคอมพิวเตอร์ที่มีงานอยู่ในนั้น
แบบทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวอะ